ข่าวนี้ที่จังหวัดอ่างทองเขาบอกว่าโอ้โหมีความเชื่อ
เห็นทั้งผู้เท่าผู้แก่เห็นทั้งเด็กเฮ้ยเห็นอะไรก็ไม่รู้
ในช่วงกลางค่ำกลางคืนอยู่แถวสารปู่ชา
โอ้โหมาแล้วมาแล้วหมาหอนหมาหอนแล้ว
แก่เห็นเด็กเออในช่วงเวลากลาง
เฮ้ยทำไมเล่นไปเขาก็เชื่อกันว่าอาจจะมาให้โชคให้ลาบก็ได้

แต่หมาก็เห่าหอนได้ นี่ครับ
สารปูชาครับอยู่หลังวัดยางทองตำบล
บางเจ้าฉาดอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ชัดเจนนะสำหรับสถานที่ไปกันได้ครับ
แห่งนี้เป็นสารที่ตั้งอยู่ติดกับต้นยางนา
ซึ่งเป็นยางนาคู่ขนาด สิบสอง คนโอบสูงประมาณสัก แปดสิบสาม เมตร
สูงมากต้นยางนาเนี่ยยิ่งเก่าแก่ยิ่งสูงยิ่งต้นใหญ่นะครับ
มีอายุกว่าร้อยปีเขาว่ากันแบบนั้น
แล้วที่ศาลแห่งนี้นะครับเป็นสารที่ชาวบ้านเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
เพราะว่าในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นอะไรที่ชาวบ้านเขาเล่า
เขาลือกันในยามค่ำคืนยามวิการ
หากใครที่ขับขี่รถยนต์สัญจรผ่านไปมาที่ศาลนี้
เขาบอกว่าจะพบเห็นคนแก่ชะลาเป็นชายบ้างหญิงบ้าง
หรือในบางครั้งก็จะเห็นเด็กน้อยผมจุกมายืนเดินเล่นบริเวณสารปูชา

โอ้ยหรือบางครั้งก็ไปยืนแถวโคนต้นยางนาแห่งนี้เป็นประจำ
ล่าสุดครับชาวบ้านเขาก็เล่าว่า

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งขับรถยนต์ผ่านมาที่บริเวณดังกล่าวในช่วงกลางดึก
แล้วพบเห็นหญิงชรายืนโบกไม้โบกมือเรียกไปมา

ฟังแล้วขนลุกนะ ไปลองฟังเสียงชาวบ้านที่นั่นเขายืนยันถึงเรื่องนี้ครับ
พวกแต่วงมันกลับจากกลางดึกก็เจอเด็กวิ่งเล่นอยู่สองคน
ตรงต้นยางใหญ่นั่นแหละเขาก็กลัวสิเขาเห็นเด็กเป็นเด็กหัวจุกคนนึง
เด็กผู้หญิงคนผู้ชายคนนึงเนี่ย วิ่งเล่นตัดไปตัดมาอย่างเงี้ย
เขาเห็นกัน แต่คนชื่อเขาเห็นกันเรื่อยนะตรงนั้นนะเจอกันบ่อย
เป็นไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาเล่ากันมาอีกทีนะ
เขาเล่าสืบทอดต่อต่อกันมา ค่ะเป็นความเชื่อแหละความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอชาวบ้านเขาได้ยินข่าวแบบนี้
เอาล่ะเหล่าบรรดาเซียนตัวเลขนักเสี่ยงโชคผู้แสวงหาตัวเลขที่ไม่ ประสานงานกับทางภาครัฐ ค่ะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้เขาไม่พลาดแล้วครับที่จะเดินทางมาที่บริเวณสารปูชาและบริเวณต้นยางนา
เพื่อขอโชคลาภหาเลขเด็ดไปเสี่ยงโชค ปะโทเรื่องของความเชื่อแบบนี้จะพลาดได้อย่างไรเอา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่คุณผู้ชมครับ
แต่ใครที่เชื่อก็ต้องเชื่ออย่างมีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ในการที่จะเชื่อในเรื่องที่มันเหลือเชื่อแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้เนาะ ก็เป็นความเชื่ออยู่ดีนะ
แล้วมันขนลุกไง ลุกจริง เล่ากันมาแบบนี้นะ ห้องน้ำ
ถ้าเกิดว่าเล่าฟังเรื่องผีดิฉันไม่กล้าเข้าห้องน้ำ โอ้ เหรอ ใช่ กลัว
กลัวจริงคุณ เล่าให้ฟังเออผม มันแบบอยู่คนเดียวเนอะเราอาจจะคิดอะไรไปฟุ้งซ่านกันไป ผมก็กลัวไม่กล้าต่อจากคุณเลยไม่กล้าพูดเลยว่าจะทำอะไรต่อดี